ดูเรื่องแปลกๆกันหน่อยเนี่ยนะคะที่วัดบ้านต่อมใต้จังหวัดพะเยาชาวบ้านบอกว่า
ไปดูกันหน่อยน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่แล้วเนี่ยนะคะเพราะว่ามีคนไปพบเสียงพระพุทธรูป
บ้านเขาก็บอกมันแปลกนะและน่าจะอยู่แบบนี้มานานแล้ว
เจ้าอาวาสก็บอกน่าจะห้าร้อยปีแล้วแหละเสียงพระพุทธรูปที่คุณผู้ชมเห็น
ลักษณะจะเป็นดินจ้องดีนิดนึงเนี่ยนะคะ
โผล่มากลางต้นโพชาวบ้านที่เขาเห็นเขาบอกประหลาดใจ
ต้นโพต้นนี้อยู่ที่วัดต่อมใต้อำเภอเมืองพยาวค่ะ
อธิการทองสุกเป็นเจ้าอาวาสเล่าว่าต้นโพต้นนี้เป็นต้นโพโบราณ
อายุไม่ต่ำกว่าห้าร้อยปีและเป็นต้นใหญ่ด้วย
คนโอบสูงประมาณยี่สิบเมตร
เจ้าอาวาสให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าเสียงพระพุทธรูปโผล่มากลางต้นโพเลย
มีมานานแล้วแต่ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นหรอก
ที่ผ่านมามีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรมาขอโชคลาภกันอย่างต่อเนื่อง
ทางวัดก็ได้ห้ามปรามเพราะถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ถ้าอยากเข้าไปดูเข้าไปศึกษาเข้าไปดูความแปลก
เจ้าอาวาสบอกว่าก็ดูได้แต่ถ้าจะมาขอโชคขอลาบเอาแป้งมาทา
เอาพวงมาลัยมากราบไหว้เนี่ยห้ามค่ะ